ส่วนเหตุการณ์นี้มีเฟซบุ๊คชื่อว่าเขาว่าบ้าไง
โพสต์เอาไว้นะคะจะเห็นว่ามีการเถียงกัน
มีเสียงปืนดังขึ้นสองนัดแล้วก็มีปลอกกระสุน
เป็นลักษณะของการยิงปืนขึ้นฟ้าคนยิงเป็นตำรวจด้วยนะคะ
ครับดูคลิปก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงค่ะ
กูไม่ได้ขอโทษกูทีนี้มึงทิมเลยบอกเลยกูได้ยันเลย นี่ครับ ครอบไปเลยครับ นี่ครับศูนย์เก้ามมที่ยิงผมอะ
ผมสารวัตรเอามันยิงหยังเงี้ยผมแล้วก็
เป็นญาติผมครับ ผมนับถือมาตั้งแต่ที่มาอยู่ที่นี่ทุกวัน
ครับผมนี่ครับตำรวจครับ ผมถ่ายทอดสดนะครับพี่
ชักปืนยิงผมครับสองนัดครับวันนี้ แล้วมีคลิปบันทึกไว้หมดแล้วครับ
นี่ค่ะเห็นคลิปลักษณะแบบนี้ก็ต้องตรวจสอบกันหน่อยแล้วแหละ
ว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพราะมีข้อมูลว่า
คนที่ยิงปืนเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจโทสังกัดสพแคนดง
ที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรำอ่าทีมข่าวตรวจสอบให้ค่ะ
ได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่เก้าสิบเก้าหมู่สี่
ตำบลหัวฝ่ายอำเภอแคนดงเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะคะ
คนโพสต์คือนายสุรชัยสังขจุติหรือในตี
ในตีเป็นคนให้ข้อมูลกับเราในตีบอกว่าเขาเนี่ยมีอาชีพขับรถส่งน้ำดื่ม
วันเกิดเหตุภรรยาเขาบอกว่าร้อยตำรวจโทกัณหากำหาวงเป็นตำรวจอยู่ที่สพแคนดง
มาถ่ายรูปรถแล้วก็ออกไป เขาบอกว่าฟังแบบนี้แล้วไม่พอใจอะโมโหว่าอ้าวอยู่ดี ครับ
ตำรวจมาถ่ายรูปรถเขาทำไม ตามไปถึงบ้านของตำรวจบ้านของตำรวจก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะคะ อ่า
ก็เป็นญาติห่างของภรรยาด้วยครับไปถึงก็ตะโกนถามตำรวจว่ามาถ่ายรูปรถผมทำไม
เพราะว่าเขาไปอยู่บ้านผู้ใหญ่บ้าน

เขาเล่าให้ฟังว่าร้อยตำรวจโทกัณหาที่ตามมาหาเขาถึงบ้านเนี่ย

ก็เลยเถียงกันค่ะเพราะว่าเจอตัวบ้านผู้ใหญ่กับบ้านเขาก็อยู่ตรงกันข้ามกัน

เหมือนจะยิงใส่เขาเลยอะ เหมือนจะยิงใส่เขาเลย ยิงใส่เลย

เขาก็เลยไปแจ้งความที่สพแคนดง
เขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เลยโพสต์คลิปนี้ด้วย
น้องคนถ่ายคลิปนอนอยู่ตรงนี้
เข้ามานี้เขามาถามหาผมแล้วเข้ามาเขาต่อยผมเลย
ต่อยผมแต่ทีนี้ผมก็สู้เขา

เขาชักปืนขึ้นมายิงผมเลยครับสองนัดครับ

คือมันชุลมุนอยู่ชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงปุ้ง
มันเชี่ยวมันเชี่ยวผมทางนี้แล้วก็ยิงอีกนัดหนึ่งเขา

ไม่ใช่ญาติผมครับผมไม่เคยคุยเขาไม่ใช่ญาติ
แต่ว่าเขาเป็นญาติห่างกับทางแฟนผม

ไปยืนตะโกนด่าอะไรอยู่ทางหน้าหน้า
เขามาถ่ายรูปบ้านผมใช่ไหมครับผมไปถามเขาว่าพี่มาถ่ายรูปอะไรบ้านผม ทีนี้ค่ะภรรยาของร้อยตำรวจโทกันหาค่ะก็ขอให้ข้อมูลทางฝั่ง
ตุเนี่ยสามีไปเข้าเวรที่โรงพักเธออยู่กับลูกกับหลานสามคน
ก็ในตีขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างบุกมาถึงในบ้านนะ
บุกมาถึงในบ้านแล้วมาด่าสามีเธอแบบหยาบคล้าย

ถึงขั้นบอกลูกว่าลูกล็อกประตูบ้านกัน
พ่อก็ไม่อยู่ล็อกประตูบ้านดีกว่า

กลับไปไม่ถึงห้านาทีย้อนกลับมาอีกรอบด้วยนะคะ

ลูกสาวก็เลยโทรศัพท์ไปบอกพ่อ
ทีนี้ค่ะก็ได้ข้อมูลจากสามีนี่แหละ
ว่าในตีเนี่ยขับรถส่งน้ำดื่มไปเฉียวรถ
ของชาวบ้านได้รับความเสียหายแล้วหนีไป

ก็เลยสืบรู้ว่ารถคันที่ไปชนเขาแล้วหนีเนี่ยคือรถของในตี
ก็เลยตามไปถ่ายรูปรถของในตีที่บ้านของในตี

ในตีก็เลยไม่พอใจกลายเป็นว่าไปด่าเขา
ส่วนเรื่องของการยิงปืนภรรยาของร้อยตำรวจโทกัณหาบอกว่าครับพี่
โอ้โหก็ในตีมาประชิดตัวก็เลยยิงปืนไม่ได้ยิงใส่ในตี
ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อระงับเหตุไม่ได้หวังจะเอาชีวิต

ฟังเสียงภรรยาของร้อยตำรวจโทกัณหาค่ะ
มองนั่นนั่นจักรยานอันเนี้ย มาด่าตำรวจกันหานั่นล่ะ แกว่า มึงเก่งมึงเกิดมาจับกูเลยกูบ่ย้านมึงดอกมึงออกมาเลยมันวางซี่ แกบ่อยู่บัดนี้อยู่แต่ฉันกับลูก จักรยานโอ้ยด่าไปตัวทีบเลย จ้า นี่ รคือมาด่าใครครับ อืม อ๋อ คือด่าได้เสียหายหาย คือบุกเข้ามาในบ้านเลยครับ เข้ามาเลย มองรถจักรยาน ถจักรยานมันมายืนด่าบัดนี้พอดีได้ยินเสียงอันฉันกับลูกเว้ากันว่าอย่าออกไปเด้อแม่ย่านแม่ย่าน นี่แหละค่ะข้อมูลจากสองฝั่งก็ยังไม่ตรงกัน